หอนของสายกินโดยเฉพาะคนที่ชอบขนมจีนนะคะมีผู้สูงอายุรายหนึ่งค่ะ
ลูกหลานซื้อขนมจีนมาให้เป็นขนมจีนน้ำยาปู
แต่พอกินเข้าไปแล้วเกือบตายค่ะต้องไปหาหมอ
ทำไมถึงขั้นต้องเกือบตายไปดูคลิปค่ะ

มันควรจะมีแต่เนื้อแต่บางทีก็ตำไม่ละเอียดอะเนาะ

เศษกล้ามปูมันอยู่ในน้ำยาปูแล้วพอกินเข้าไปติดคอสิคะทีนี้

คุณหมออารักษ์วงวรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คเล่านาทีชีวิตผู้ป่วยรายนี้
บอกว่าคุณญาติพาผู้ป่วยอายุเจ็ดสิบปีมาที่โรงพยาบาลเร่งด่วนเลย
แล้วก็รีบแจ้งคนไข้เจ็บระบมในคอ
น้ำลายฟูมปากหายใจไม่ออกพูดจำไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่เอาเปรย์มารับเลยค่ะเข้าห้องฉุกเฉิน
เวรรีบสั่งให้เก็บตัวอย่างส่งตรวจโควิดแบบเร่งด่วนก่อน
ช่วงนี้จะต้องนี่เป็นขั้นตอนสำคัญนะตรวจโควิดก่อนนะคะ
ขณะเดียวกันสอบถามประวัติผู้ป่วยแทบไม่ได้คำตอบอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าผู้ป่วยตอบไม่ได้มีอาการสับสน
เอามือจับคอตลอดเวลาก็เลยส่งเอ็กซาเรย์ซะเลยนะคะ
พบที่คอมันมีเงาขาวจางเลยค่ะ

สงสัยว่าน่าจะมีสิ่งแปลกปลอมเป็นเศษกระดูกอะไรสักอย่าง
ผู้ป่วยกินเข้าไปแล้วติดในหลอดอาหารส่วนบน
สุดท้ายค่ะพูดคุยไม่รู้เรื่อง
แต่จากภาพเอ็กซาเรย์มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในคอก็ต้องผ่าตัดแล้วค่ะ
เอาสิ่งแปลกปลอมออกมาเนี่ยค่ะเฉลยแล้ว
เป็นแง่งแบบนี้เนาะ ก้ามปู โอ้โฮ

มันไม่ใช่เศษกระดูกอ่อนที่อยู่ในปูนะมันคือกล้ามเลยอะค่ะ

เอาภายหลังญาติให้ข้อมูลบอกว่าผู้ป่วยทานขนมจีนน้ำยาปู
อย่างอร็ดอร่อยและทานเยอะมาก

บอกว่าเจ็บคอแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเลยทีนี้
ญาติก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอค่ะก็เลยฝากเตือนประชาชน
ให้ดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับผู้สูงอายุด้วย
กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ผู้สูงอายุก็ทานอย่างอร่อย
และบางทีฟันฟางอาจจะไม่ดี
อาจจะกัดไม่ละเอียดแล้วไม่รู้ว่าโดนอะไรอยู่ในนั้น

เป็นอุทาหรณ์จริงนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะ